คุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะไปดูโจรการละครในพื้นที่มุกดาหาร
คือโจรคนนี้ไปแอบลักทรัพย์ไปแอบย่องเอาของต่างในตลาดอินโดจีน
ปรากฏว่าตำรวจมาค่ะตำรวจมาสุดท้ายโจรใช้วิธีการแบบนี้ตบตาตำรวจค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกือบตีสองนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจคนที่ตลาดอินโดจี
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากพ่อค้าแม่ค้าว่ามันมีหัวขโมย
ชอบมาแอบขโมยข้าวของในตลาดในร้านค้าเป็นประจำ
พอไปตรวจสอบดูดึกดึกดื่นเอ้ามานอนอะไรอยู่ในร้านค้าคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูใช้ไฟฉายส่องเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็โอ้โหสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะหลบตาอยู่แบบนี้
แต่สุดท้ายไม่พ้นสายตาตำรวจนะคะผู้ชายคนนี้ทราบชื่อคือนายธนพัฒน์นะคะ
เป็นชาวพื้นที่ของบ้านส้มป่อยใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ตำรวจก็ตรวจค้นดูปรากฏว่าโอ้โหตามตัวนี่มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะคะ
เงินสดอีกจำนวนนึงซึ่งเจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพ
คุณตำรวจครับพอดีผมขี่มอเตอร์ไซค์มาลักทรัพย์ครับมาลักทรัพย์แถวตลาดอินโดจีนนี่แหละ
แกล้งหลับแกล้งตายแกล้งนอนไม่รอดนะคะ
เชิญตัวไปที่โรงพักกันต่อเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ